ส่วนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากความเกลียดชังเช่นกันนะครับ
ในเมืองออแลนโดของสหรัฐที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบเก้า คน
แต่ว่าจนถึงตอนนี้การไว้อะไรก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขณะเดียวกันครับนายบารักษ์โอบามาผู้นำสหรัฐ
ก็ได้เดินทางไปที่เมืองออลันโดเพื่อไว้อะไร
และแสดงความเสียใจต่อญาติผู้เสียชีวิตด้วยตัวเอง

ของการออกกฎหมายควบคุมอาวุธปืน
รวมถึงหาทางป้องกันการก่อการร้าย
เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีก
เป็นการส่วนตัวเพื่อแสดงความเสียใจต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
รวมทั้งเดินทางไปขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องอีกด้วย
ขณะที่นายโดนัลดทรัมป์ผู้สมัครเป็นตัวแทน
พรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ก็ยังคงโจมตีนายโอบามาอย่างต่อเนื่อง

ต้นเหตุของการกราดยิงในเมืองออแลนโด
มาจากการที่สหรัฐมีผู้นำอ่อนแอ

ยืนยันนะครับว่าหน่วยสวาสตร์ทำหน้าที่อย่างเต็มที่

พร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาที่มีบางส่วนมองว่า

ปล่อยให้สถานการณ์อยู่ในภาวะตึงเครียดนานถึงสามชั่วโมง

ก็เป็นการพบกันระหว่างนายแองเจิลโคลอน
ผู้รอดชีวิตที่ถูกยิงและบาดเจ็บบริเวณขากับเจ้าหน้าที่โอมาเดลกาโด

ที่ได้มีโอกาสเห็นผู้ที่เขาเคยช่วยชีวิตอีกครั้ง
ได้ออกมารวมตัวกันที่บริเวณอนุสรสถาน สิบเอ็ด กันยายน
เพื่อไว้อะไรต่อเหตุกราดยิงในเมืองออแลนโด
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุโจมตีที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ
นับตั้งแต่เหตุก่อการร้าย สิบเอ็ด กันยายน